คู่นี้เนี่ยเปิดตัวว่าคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการ
แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเปิดตัวสักเท่าไหร่
คุณงงไหมเออดิฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน
เพราะว่าคู่นี้เขาค่อนข้างจะโลกส่วนตัวสูงหรือเปล่าก็ไม่รู้
สำหรับสาวน้ำตาลพิจักษณากับหนุ่มไผ่พาทิศนะคะ
ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เปิดตัวแต่ไม่เปิดตัว

เพราะว่าน้ำตาลเขาก็ยอมรับว่าพักหลังไม่ค่อยได้เจอฝ่ายชายเหมือนกัน
เนื่องจากว่าต่างฝ่ายก็ต่างมีงานที่ต้องทำ

ขนาดงานในวงการบันเทิงยังเริ่มห่างหายเลย

เรื่องของการแข่งรถเข้าป่าตามสไตล์ของเขานั่นแหละ

แล้วก็ไม่คิดที่จะปรับเปลี่ยนอะไรในตัวแฟนนุ่มด้วย
นอกจากนี้น้ำตาลยังแย้มถึงเรื่องเรียนว่า
เตรียมรับปริญญาบัตรคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตในปีนี้ด้วยค่ะ
ยิ่งโตตามว่ามันยิ่งเปลี่ยนหลายอย่าง
แล้วก็ตัวเขาเองก็ค่อนข้างมีความคิดเป็นของตัวเองชัดเจนมาก
เขามีโรคส่วนตัวค่อนข้างสูงไม่ปรับแล้ว
ก็มีความสุขแล้วค่ะกับปัจจุบันที่มันเป็นอยู่นะเวลานี้

ตัวเขาเองก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราปรับกันมาค่อนข้างเยอะแล้ว
แล้วพอมาถึงจุดนึงเราก็รู้สึกว่าโอเคเราก็มีอะไรที่ต้องโฟกัส
ตานลงภาพเป็นภาพรวม
ก็ต้องลากมาแบบมาเจอเพื่อนฝูงกันบ้าง
อย่างนี้ค่ะก็ไม่อยากให้เขาอยู่ในโลกของเขาอย่างเดียว

ก็คืออยากให้เขาแบบออกมามาเจอกับคนอื่นมากยิ่งขึ้น
แต่ตอนนี้มันเหมือนเขามีอะไรที่เขาโฟกัสเยอะมาก
เรายิ่งโตมาเราก็จะมีเส้นทางชีวิตของแต่ละคนชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบทั้งสอบด้วยแล้วก็โปรโมทละครด้วย
เรียนจบเดือนนี้แล้วเดือนนี้ก็มีสอบแล้วก็ ทำทีสิทธิ์ส่ง
ก็แสดงความยินดีกับสาวน้ำตาลล่วงหน้าด้วยนะคะเรียนจบแล้วรับปริญญาสักทีหนึ่ง
เรื่องของหัวใจเนี่ยไม่เป็นไรช้าไปก่อนนะให้หนุ่มไผ่เขามีโลกส่วนตัวของเขาไปก่อน
เดี๋ยวรอทำอะไรรอเขาไปก่อน ออกจากป่าแล้วเดี๋ยวก็มา เอาละค่ะวันนี้